พาคุณผู้ชมไปที่พิศนุโลกค่ะมีคนไปเจอศพผู้ชายคนนึง
ถูกเผาเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าข้างทางครับคาดว่าเป็นเจ้าของร้านแซ่บซุกี้กระทะร้อน
คือภรรยาเขาตามหาอยู่นานนะคะภรรยาก็เลยมาดูศพว่าใช่สามีของเธอไหม
วินาทีแรกที่เห็นศพคือจำได้เลยว่านี่คือสามีของเธอร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
นางสาวชนิดาภาภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ นี่ค่ะจุดที่พบศพก็คือพงหญ้าริมถนนที่ตำบลสมอแขจังหวัดพิษณุโลก ครับ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกก็ตรวจสอบสภาพศพนะคะมีบาดแผลไฟไหม้ที่มือสองข้าง
ขาทั้งสองข้างใบหน้าศีรษะลำตัวท่อนบนมีขวดน้ำมันหนึ่งขวดมีปืนไฟแช็ค
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันค่ะชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายวินัยพรสิริอายุสามสิบแปดนะคะ
ก็ต้องส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร คนพบศพคนแรกคือนายสมฤทธิ์อายุ หกสิบ ปี
บอกว่าไปดูนาแถวนั้นแล้วก็เห็นรอยไฟไหม้ในพงหญ้าพอเดินไปดูอ้าวมีศพถูกเผาอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไหม้อยู่มองก็เห็นอยู่แล้ว อืม ปกติถ้ามันไหม้มันก็ต้องไหม้
ก็ขยะใช่ไหมฮะอันนี้มันทำไมไปไหม้ข้างใน อ๋อ แล้วพี่เห็น
เป็นขาคนหรือขาอะไรนะ ก็เห็นเป็นขาคนแต่ไม่แน่ใจ

ไม่ได้ใกล้หรอก เพราะว่า

อยู่ใช่ไหม รถเก๋งก็เห็น ผู้ใหญ่ก็เห็นใครก็เห็น

จอดนานไหม

ภรรยาบอกว่าพอตำรวจโทรมาแจ้งก็มาดูเลยนะฮะ
ก็เจอรถสามีนะฮะรถสามีจริงนะครับ
ส่วนสามีเนี่ยมีอาชีพขายสุกี้
อยู่ที่ริมทางรถไฟหน้าตลาดผักบ้านแขกนะฮะ
ใกล้กับโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะครับ
คือก่อนหน้านี้ครอบครัวมีปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทันนะฮะ

สุกี้ก็ขายไม่ค่อยดีสามีก็บ่นกลุ้มใจเรื่องเงินมาตลอด
วันพุธที่ผ่านมาหลังซื้อของมาเตรียมขายสุกี้
ภรรยาบอกว่าสามีขับรถออกไปคนเดียวแล้วหายไปเลย
ก็เลยเชื่อว่าสามีคงคิดสั้นด้วยการเผาตัวเองฆ่าตัวตาย
แฟนเราเนี่ย เขามีปัญหาเรื่องเงินแหละพี่เศรษฐกิจเลยพี่ เหรอเขาเขาเอาเงินมาหลายทางหรือว่ายังไง คือคือร้านใช่ไหมร้านมันมันไม่ไหวหรือ ด้วย
แต่ตามขั้นตอนก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ